นี่ฮะหลังจากที่เราติดตามกันมาสองวันสองตอนนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตานด้วยนะครับ
ที่พาเราไปนะฮะต้องขอบคุณจริงนะครับ
บุกป่าฝ่าดงข้ามเขาลงห้วยนะ

นอนกลางดินกินกลางป่าอยู่หนึ่งคืน
แล้วก็ขึ้นมาถึงตรงจุดนี้นะครับ
พบกับองค์เจดีเก่าแก่ตั้งอยู่บนยอดเขาสามองค์
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร
พบว่าเป็นศิลปะล้านนานะครับ
ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกนะฮะ
แต่ยังเหลืออีกหกองค์ที่รอไปสำรวจ
อินเดียนาติก็ตามไปสำรวจด้วย
พบว่าเจดีองค์ที่เหลือเนี่ย
อยู่บนสรรเขาอีกฝั่งหนึ่ง
ห่างไปห้าร้อยเมตร ค่ะ
แต่มันแหม่เส้นทางมันลำบากนะฮะ
มันจะ ยากชันขนาดไหนเนี่ยลองไปดูนะครับ
เรากำลังอยู่ตรงไหล่เขา
ทางเดินนี่ลำบากมาก
แมวยังไม่มีมาเดินมีแต่พวกเราเดินเนี่ยนะครับ

นี่เห็นไหมฮะคือ ความห่างแค่ห้าร้อยเมตรนะฮะ
โอ้โหมันแคบมันลื่นมันแบบ

ดึงกันไม่ทันยึดกันไม่ทันเนี่ยเรียบร้อยเลยนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าขอตัดสินใจให้ก็แล้วกันนะ
คือให้อินเดอร์นาติกับทีมข่าวของเราเนี่ย หยุดภารกิจ การไปต่อเอาไว้ตรงนี้ก่อน
เพราะว่าเส้นทางที่เหลือต้องเดินตามสรรเขาซึ่งมันสูงชันแบบสี่สิบห้าองศา
พลาดนิดเดียวนี่แบบโอ้โหอันตรายเลยนะฮะ
แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องของเจดีที่เหลืออีกหกองค์เนี่ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมที่ชมไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยได้เห็นครบแน่
โดยเจ้าหน้าที่นะครับจะถ่ายภาพถ่ายคลิปวีดีโอมาฝาก
แต่ให้ติเนี่ยหยุดไว้ก่อนอินเดน่าติหยุดไว้ตรงนี้ก่อน
ตอนนี้ก็ มาเจอ พระธาตุครับผม องค์ที่สี่และที่ห้าครับผม
ลักษณะก็ผุพังครับผม
ก็จะเป็นทรงเต้าหรือว่าทรงนะครับผม ทรงดอกบัว ดอกบัวครับ
นี่ภาพจากคลิปของเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตานองค์ที่สี่กับองค์ที่ห้านะครับ
ส่วนองค์ที่หกกับองค์ที่เจ็ดอยู่ห่างออกไปอีกห้าร้อยเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปสำรวจนะฮะแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเราด้วยนะครับ
ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับผมพระธาตุองค์นี้

ลักษณะของฐานครับผมจะเป็นหิน
วางเรียงเป็นชั้นครับผม ครับนี่ก็จะเป็นองค์ ที่เจ็ดครับผม
ธาตุครับผม ธาตุองค์ที่เจ็ด
ส่วนเจดีองค์ที่แปดเนี่ยเจ้าหน้าที่สำรวจแล้วแล้วก็มอง มองเห็นแล้วนะฮะแต่เหลือแต่แต่ฐานที่เป็นอิฐนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเดินไปต่อเพื่อไปเก็บภาพมาได้นะฮะ
เนื่องจากย่ามันขึ้นปกคลุมแบบโอ้โหสูงมากนะครับ
แล้วเดี๋ยวต้องออกจากพื้นที่ให้ทันด้วย
ถ้าออกจากพื้นที่ตรงจุดนี้ไม่ทันเนี่ยต้องนอนค้างตรงนั้นอีกคืนนึงนะฮะ
เอาเป็นว่าแปดองค์เนี่ยเห็นครบหมดแล้วนะครับ
องค์ที่แปดไม่สามารถเข้าไปถ่ายภาพใกล้ๆมาฝากให้ทันนะครับ
เหลือเจดีองค์ที่เก้าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาน
องค์ที่เก้าเนี่ยอนุญาตให้อินเดียน่าติกับทีมข่าวของเรา
ที่มีช่างภาพผู้ช่วยช่างภาพด้วยไปต่อได้
เพราะการเดินทางไม่อันตรายมากนัก
อยู่ในเขตรอยต่อจังหวัดลำปางนะฮะระหว่างลำพูนกับลำปาง
เดินเท้าสองชั่วโมงนะลงห้วยด้วยขึ้นเขาด้วย
ดงกล้วยป่าด้วยนะฮะ
คือก็พักได้หนึ่งคืนนะฮะ
ก็นี่ฮะ คืออินเดนาติกับช่างภาพคู่ใจก็หอบไม่หยุดเหมือนกันนะฮะตลอดเส้นทางนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นเจดีองค์ที่เก้านะครับ
อยู่ในสภาพเกือบสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
ฐานเจดีเป็นอิดแดงเรียงกันมีความกว้างสิบเมตรยาวสิบเมตร
มีเสารอบเจดียี่สิบแปดต้น สูงต้นละหนึ่งเมตร องค์เจดีย์กว้างห้าร้อยห้าสิบคูณห้าร้อยห้าสิบเซนติเมตร
สูงสองร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตร โดยรอบค่อนข้างรกนะฮะ ก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดก่อนนะฮะ
จะได้เห็นความงามของเจดีเก่าแก่องค์นี้ นี่องค์ที่เก้าแล้วนะ ตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอยากทราบว่า ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะใครมาสร้างเอาไว้ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ซึ่งโอ้โหตั้งเนี่ย ค่ะ
ขนาดเราเดินขึ้นไปในยุคสมัยปัจจุบันยังลำบากน่าดู แล้วโอ้โหเนี่ยอิฐแบบโอ้โห ใช่ค่ะ
สร้างเป็นเจดีองค์ใหญ่อย่างเงี้ยเก้าองค์เนี่ยฮะ คือทางอินเดนาติไปหาข้อมูลจากพระครูอมรสุจิตโต
อายุหกสิบห้าปีนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดเวียงทองในหมู่บ้านทุ่งกล้วยตำบลบ้านเอื้อมจังหวัดลำปาง
ท่านบอกว่าเจดีทั้งเก้าองค์นะฮะฤษีอ้ายนามวงสวรรค์ เป็นต้นตระกูลของท่านนะครับ
ของพระครูอมรนะฮะเจ้าวาดวัดเวียงทองเนี่ยท่านมาสร้างเอาไว้
โดยบอกว่าประวัติของฤษีอ้ายนำเนี่ยเดิมเป็นชาวบ้านทำไร่ทำนา
ในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย จากนั้นก็บวชพระปฏิบัติ
ตามแบบครูบาศรีวิชัยออกทุดงตามป่าเขาตามถ้ำ
แล้วไปสร้างเจดีอยู่ตามจุดที่ไปปฏิบัติธรรม
ชาวบ้านที่เลื่อมสายศรัทธาก็มาช่วยกัน ขนอิดขนหิน นะขนปูนขนทราย
ขึ้นมาช่วยกันสร้างถวายเป็นพุทธบูชา
ว่ามีเจดีอยู่เก้าองค์นะนี่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ขุนตานเลยตัดสินใจขึ้นมาสำรวจแล้วก็เจอจริงครับ
ท่านก็เอาแนวปฏิบัติ เพื่อท่านเป็นลูกศิษย์ของอันนั้น
แกก็ ออกบวชแล้วก็ปฏิบัติธรรมตลอด
แล้วก็ออกสร้าง วัดไปพระธาตุไปเรื่อยๆ

ทำตลอด ก็สร้างที่นั่นไปอยู่ที่ไหนท่านก็

คนสร้างเนี่ยในพื้นที่ของเรา อ๋อ
ท่านคนสร้างเอง
ส่วนการได้ข้อมูลของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ขุนตานนะครับทางเจ้าหน้าที่อุทยานฮะ
คือคุณวิโรธเมืองมาน้อยบอกกับเราว่า

มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเข้ามาจากกรุงเทพนะฮะ

มาหาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาน
บอกว่าฝันฝันเห็นเจดีอยู่บนยอดดอย
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย พาไปสำรวจ

ขึ้นมาก็เจอจริงนะฮะเจอเก้าองค์เลยนะฮะ

เพราะว่ามีอุทยานมีพระธาตุครับผม

ของเขาอยู่กรุงเทพครับผม

ครับผมแล้วก็มาครับเอาทูบเอาเทียนอะไรมาพวกนี้ครับผม

ผมขนลุกเลยนะ แล้วพอพี่มาตามที่เขาบอกเป็นไง ใช่ครับผม

ซึ่งเราเดินป่ามาก่อนนี้ไม่เคย ไม่เคยเจอไม่เคยเห็น ใช่ครับผม

ก็เล่าเรื่องหลอนให้เราฟังนะครับ

มีพระทุดงเข้าไปในพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ด้วย
แต่ท่านหยิบจอบโบราณที่อยู่ข้างเจดีติดมือกลับมาด้วย
ตอนขากลับนะฮะ สุดท้ายอาภาษณ์นะครับต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วตอนนั้นก็ฝันเห็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่นะ
บอกว่าให้เอาจอบไปคืน ต้องเอาจอบไปคืนนะครับ
พระรูปนั้นถึงอาการดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลได้
ชาวบ้านบางคนบอกว่ามักจะเห็นดวงแก้วลอยขึ้นจากพื้นที่เขานะฮะ
ซึ่งเป็นจุดที่มีเจดีอยู่ในช่วงวันพระ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเลื่อมสายศรัทธามากเชื่อว่ามีเทวดาคุ้มครองเจดีอยู่จริงนะครับ
ภารกิจสำรวจเจดีโบราณของอินเดียนาติ ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะ ค่ะ
หลังจากนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติเตรียมพิจารณาเปิดเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวการศึกษาธรรมชาติ
ส่วนจะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวไปชมเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวต้องดูเรื่องของการเดินทางนะหรือว่าการปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อน
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย ค่ะ
ส่วนอินเดียนาติจะไปไหนต่อเนี่ย

แต่ช่วงปีนี้เหลืออีกสองสามวันเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักนิดหนึ่งก่อน

ดูท่าทางแล้วโอ้โหสมบุกสมบัติเหลือเกิน